คุณผู้ชมครับแล้วก็มีการเผยแพร่ภาพออกมาเป็นภาพของเจ้าที่ห้าง
มีการเคลื่อนย้ายร่างออกจากพื้นที่เกิดเหตุ
ก็มีการเป็นการตั้งคำถามของสังคม
คือคนมาคอมเมนต์บอกว่านี่หรือคือวิธีการในการเคลื่อนย้าย
หรือว่าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บเนี่ยคอมเมนต์นี้แหละ
เพราะเขาบอกว่ามันเหมือนต้องการที่จะรีบเอาร่างผู้บาดเจ็บ

เพื่อป้องกันลูกค้าตื่นตกใจซะมากกว่า

เป็นคำถามที่ตอนนี้สังคมออนไลน์กำลังวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่
จากเหตุการณ์พลตำรวจเอกสล่างบุญนาคอดีตรองอธิบดีกรมตำรวจวัย แปดสิบเอ็ด ปี
ตัดสินใจปลิดชีพตัวเองด้วยการกระโดดลงมาจากชั้นเจ็ด
ห้างสรรพสินค้าชื่อดังที่แถวนนทบุรีนะครับ
ทำให้ชาวโซเชียลมีการแชร์ภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นไป
มีการเคลื่อนย้ายร่างของพลตำรวจเอกสร่าง
การคลุมผ้าสีดำระหว่างเคลื่อนย้าย
โดยพนักงานของห้างเองรีบนำร่างขึ้นรถกระบะออกจากพื้นที่อย่างรวดเร็วทีเดียวครับ
ทำให้ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งตั้งคำถามว่า
นี่คือวิธีการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บตกจากที่สูงของห้างดัง
หรือแค่รีบย้ายศพออกจากจุดเกิดเหตุเพื่อป้องกันลูกค้าตกใจ

เอาผ้าดำคลุมออกมาเรียบร้อยแบบนี้
จะอ้างอย่างไรว่าคือการช่วยชีวิตรีบนำส่งโรงพยาบาล

เข้าใจผู้บริหารห้างดังว่าถ้ามีร่างของผู้เสียชีวิตอยู่ตรงนั้น
จะทำให้ผู้ใช้บริการคนอื่นไม่สบายใจ
แต่ก็ควรจะมีวิธีการที่ดีกว่ายกร่างของผู้เสียชีวิตวิ่งขึ้นรถ
จะรีบนำส่งโรงพยาบาลด้วยรถกระบะ

พร้อมระบุข้อกฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
เขียนว่าผู้ใดลอบฝังซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
หรือส่วนของศพเพื่อปิดบังการเกิดการตายหรือเหตุแห่งการตาย

หรือปรับไม่เกินสองหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
อันนี้ก็รู้เรื่องข้อกฎหมายมาด้วยนะฮะ
ที่วันนี้เองญาติก็มีกำหนดพิธีรดน้ำศพ
พลตำรวจเอกสร่างบุญนาคนะครับณสารากลางน้ำวัดเทพศิริน
เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาแล้วก็สวดพระอภิษฐรรมในเวลาสิบเก้านาฬิกา
ตั้งแต่วันนี้จนถึงห้ามีนาคมเว้นวันที่หนึ่งมีนาคม
ซึ่งเป็นวันพระนะฮะวันมาคบูชา
แล้วก็จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่ หก มีนาคมนี้นะครับ